คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะว่ามันมีข่าวว่าทางรัฐมนตรีศึกษาธิการ
ให้กับเด็กนักเรียนหรือว่าอาจารย์ครูอาจารย์นะฮะในการใช้
ล่าสุดนั้นเราก็ไปสอบถามความคิดเห็นครับของคุณครูนะฮะหลายต่อหลายที่ด้วยกันนะครับ อย่างที่แรกคุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะคุณสังวานปัญญา
โดยบอกว่าข้อดีก็คือเด็กได้เรียนรู้เทคโนโลยีแต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของ
คือมันเป็นเรื่องเชิงเทคนิคนะฮะการชาร์จไฟปลั๊กเสียบไม่เพียงพอนะครับ
การชาร์จก็ใช้เวลานานถ้าเกิดว่าชาร์จไฟ
ที่เด็กกำลังใช้เรียนก็เกรงว่าอาจจะมีปัญหาไหมเรื่องแบตเตอรี่
หากจะแจกแท็บเล็ตอีกครั้งก็ขอเครื่องที่มีประสิทธิภาพนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นการสะท้อนกลับมาตอนนู้นปีห้าสี่นะครับ

เทคโนโลยีอะไรต่างเรื่องความปลอดภัยก็อาจจะถูกพัฒนาไปแล้วด้วยนะครับขณะที่ครูโรงเรียนเดียวกันครับ
ชื่อว่าคุณสุภ พงศ์สุวรรณมาศให้ความเห็นว่าแท็บเล็ตช่วยให้การเรียนการสอนพัฒนาขึ้น แต่ก็ อาจจะประสบปัญหา ที่ไม่สามารถ อัปเดต ระบบให้ ทันสมัยก็คล้ายๆกันฮะปัญหาเชิงเทคนิค การใช้งานก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ค่าซ่อมบำรุงอะไรต่างๆ ก็กลายเป็นภาระด้วยจริงๆแล้วนะครับใน ปัจจุบัน มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็วเนาะแต่ว่าในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับ มันมีความ สำคัญมากเนาะ แต่ถ้า
ขณะที่ครูอีกที่หนึ่งครับที่นครสวรรค์นะครับ
คุณครูอรวรรณที่โรงเรียนบ้านสะงามบอกว่า ไม่คุ้มค่าการลงทุนนะฮะ
ส่วนตัวปัจจุบันครูนั้นมีอุปกรณ์ต่างอยู่แล้ว
ถูกใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์อยากให้เอางบเนี่ยไปจ้างครูเพิ่ม
มองว่าไม่มีคุณภาพเสียง่ายไม่ทันสมัยเกิดภาระในการซ่อมบำรุงนะฮะ
เรามีการรวบรวมเสียงนะของคุณครูให้ได้ฟังกันนะครับ
ประโยชน์แล้วแล้วถามว่ามันมีผลเสียหรือว่าผลกระทบไหมนะครับตอบเลยว่ามี
นะครับก็คือในเรื่องของในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษานะครับแล้วก็ตัวในเรื่องของโปรแกรมที่มันไม่สามารถที่จะอัปเดตได้มันก็จะเป็นภาระของทางโรงเรียนนะครับ

ประมาณในการซ่อมแซมเครื่องเท่าไหร่ค่ะ ครับถามครูโรงเรียนต่างๆ แล้วไปดูความเห็นของดรเอนะครับ ศาสตราจารย์ดรสุ ค่ะ
ชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ดรเอเองนอกจากเคยลงผู้ว่าในนาม
ชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับเสนอแนะว่าแม้ว่าการใช้เทคโนโลยีเป็นเรื่องดีครับแต่ว่าไอ้เรื่องของแท็บเล็ตเนี่ยฝากไว้
สามเรื่องยกตัวอย่างเช่นเรื่องแรกนะครับแท็บเล็ตไม่ใช่ของดีสำหรับเด็กทุกวัย
โดยเฉพาะเด็กเล็กอาจส่งผลลบต่อพัฒนาการเรื่องสายตาใช้กล้ามเนื้อทักษะการสื่อสารทางสังคม
ก็ต้องให้แน่ชัดก่อนว่าเด็กวัยใดมีความพร้อม
สองเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแท็บเล็ตแล้วจะการันตีว่าเรียนดี
หากครูและผู้ปกครองยังไม่เข้าใจกระบวนการเรียนรู้ที่แท้จริงเพราะแท็บเล็ตเป็นเพียงเครื่องมือ
ดังนั้นต้องเตรียมความพร้อมให้ครูและผู้ปกครองด้วยนะครับ
สามก็คือเรื่องของการอยู่หน้าจอนานเกินไปอาจจะส่งผลกระทบต่อเด็กไหม
เรื่องของอารมณ์เรื่องของสมาธิความฉุนเฉียวใจร้อน
อาจนำไปสู่อาการทางจิตเวชในอนาคตนะครับอันนี้ก็ต้องมีคำแนะนำด้วย
สำหรับโครงการแจกแท็บเล็ตมีขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์
ดำเนินโครงการต่อเนื่อง สอง ปีคือปี ห้าห้า และปี ห้าหก แจกแท็บเล็ตให้นักเรียนประถม
แล้วก็ครูเนี่ยทั้งสิ้นสองล้านหกแสนเครื่อง
ใช้งบประมาณดำเนินการสองปีเนี่ยเป็นเงินประมาณเกือบเกือบ หกพัน ล้านแต่แน่นอนนะฮะ
การดำเนินนโยบายมันก็มีปัญหาต่างๆด้วยจัดส่งการชำรุดนะสเปคที่อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้มันก็สำคัญในยุคที่มีการเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น
แต่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันก็ต้องทำให้โปร่งใส
ก็คงต้องมีการลงรายละเอียดกันอีกเยอะละค่ะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะของแท็บเล็ตเนี่ยค่ะ ครับ